อีกค่ะพาไปที่นี่นะคะบ้านเลขที่สองหมู่ที่สี่มาก่อนเลยจ้ะต้อนรับด้วยตัวเลขเลยนะคะ
ชาวบ้านฮือฮากันใหญ่เลยพากันไปที่บ้านนี้นี่เห็นไหมคะตัวแรก
นั่นแหละค่ะสองหางสองแฉกนะคุณผู้ชมนี่โอ้โหแล้วเชื่องมากเลยแล้วนี่น่าจะเป็นตัวที่สองหรือเปล่านะคะ
บ้านหลังนี้มีจิ้งจกสองหางสองตัวนะคะ บ้านเลขที่สองหมู่ที่สี่บ้านบุญอกนะคะตำบลยานรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
คือต้องบอกว่านับเป็นตัวที่สองแล้วนะคะที่ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปดูเนี่ยเจ้าของบ้านบอกว่าตัวแรกมาอาศัยเนี่ยก็ส่งผลให้เจ้าของบ้านลูกๆหลานๆต่างพากันถูกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ไปออกเลขทะเบียนรถกระบะก็คือสามสี่หนึ่งสี่นะคะส่วนงวดนี้ยิ่งมั่นใจกว่าเดิมเลยนะคะเพราะมาพบจิ้งจกสองหางเพิ่มอีกหนึ่งตัว
ตัวแรกก็คืออาศัยอยู่บริเวณห้องน้ำ
ส่วนจิ้งจกสองหางตัวที่สองปรากฏอยู่ที่ตามมุ้ง
มุ้งในห้องนอน ตามเสื้อผ้าที่แขวนไว้นี่นี่นี่แบบนี้ค่ะ ครับ
หลังชาวบ้านรู้ข่าวแน่นอนมาขอดูหน่อยซิจิ้งจกสองหางน่ะ
แล้วก็ไม่ลืมที่จะส่องทะเบียนบ้านทะเบียนรถของคุณละเอียดไปนะคะ
พร้อมกับเสริมสร้างความมั่นใจอีกครั้งหนึ่ง
บอกว่าเจ้าของบ้านอายุหกสิบเก้าใช่ไหม
ป้าบอกใช่แน่เลยอายุป้าต้องมาด้วย